แล้วต้องใช้บริการพี่แท็กซี่มาบอกกันหน่อยว่า
เวลาคุณขึ้นเนี่ย คุณได้รับการบริการแบบไหน
เพราะสาวแม่ลูกอ่อนคนนี้เนี่ยก็โบกแท็กซี่
พาลูกมาด้วยนะโบกแท็กซี่ปุ๊บขึ้นไป
โชเฟอร์บอกเลยเหมาไปแล้วกัน สามร้อยอะ อืม
คือมิเตอร์ผมมันช้าคุณน้ำแข็ง
เหมาไปสามร้อยป่ะเธอไม่ยอมฮะ
ก็หนูไม่ใช่ฝรั่งหนูเป็นคนไทย คนไทยนะคะพี่คนไทยเหมือนกันเลยเนี่ย สัญชาติไทยเลยเนี่ย เอา เอา ช่วยๆกัน เชื่อหรือยัง ถ้าคุณจะเรียก
แท็กซี่จากตรงนั้น ตรงเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย นะเขาจะรับแต่คนหัวทองเท่านั้น ครับ

คือฝรั่งชาวต่างชาติ

ถ้าเป็นคนไทยเหรอถ้าไม่เหมาไม่ไป

หนูอยู่กรุงเทพมาสิบปีแล้วพี่
หนูไม่ใช่ฝรั่งนี่พาลูกมาด้วยเนี่ย

คือพอสามร้อยปุ๊บผู้โดยสารไม่ให้ พอสามร้อยไม่ได้ไง

มิเตอร์ขึ้นเท่าไหร่หนูก็จ่ายตามนั้นแหละพี่

ทีนี้ครับเธอก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายครับ
ก็ถ่ายไว้แล้วก็มีการโต้เถียงกันตลอดทางเลย

บาทครับ แล้วจะมาเอาอะไรอะร้อยยี่สิบหรือสามร้อยเนี่ย
แม่ลูกอ่อนก็จ่ายไปให้ตามนั้นตามจริงเลย
แล้วเธอรู้สึกว่าฝั่งโชเฟอร์

เหมือนพยายามกันโชคทรัพย์ผู้โดยสาร

เมื่อกี้แพนกล้องไปเห็นทะเบียนด้วย ทำไงอะ

กรมการขนส่งทางบกน่าจะไม่
ปล่อยทิ้งไว้แน่ครับ

แท็กซี่เพียงคันเดียวหรือไม่กี่คัน
ทำให้คันอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วย ค่ะ

เขาก็เพิ่งมาอยู่ไทยได้ไม่นาน

คือเราก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะ
แล้วก็สุดท้ายก็จำเป็น
ต้องเรียกใช้บริการในแอปพลิเคชัน

โดนแย่งลูกค้าโดนแย่งผู้ โดย่ สาร ใชอืม นี่แหละ